คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานช่วงเย็นที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
เขามีการมีงานฝังลูกนิมิตรปรากฏว่าภายในงานนะคะ
มีคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนไปยิงกลาดยิงเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้คารวาสบาดเจ็บหนึ่งพระโดนลูกหลงอีกหนึ่งนะคะ
ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชม
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดนะคะช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะ
ลูกศรแดงคนก่อเหตุนะคะใส่เชิดสีขาว
แล้วก็เนี่ยค่ะอืดล้มลงแบบนี้นี่คือคนที่โดนยิงนะคะ
เนี่ยค่ะชาวบ้านก็หนีตายจ้าละวันแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ในงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตรวัดมงคลสวัสดิ์หรือว่าวัดเม่าสุขา
ตำบลหนองซ้ำซาก อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพบ้านบึงเนี่ยนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบนะคะไปพบนายนิกรแซ่อึ้งอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวบ้านที่ถูกยิงด้านหลังกระสุนเนี่ยทะลุใต้ราวนมด้านขวา
นอนอยู่ข้างพระอุโบสถนะคะ ส่วนคนที่เจ็บอีกรายเนี่ย
เป็นพระนะคะก็คือพระมหาประภาษณ์อายุห้าสิบสามปี
เจ้าอาวาสวัดสิงห์ทองพรมมาวาดตำบลหนองอิรุณ
ถูกยิงที่แขนขวากระสุนฝังในนะคะทำให้กระดูกของท่านแตก
ทีนี้หลังจากที่ กู้ภัยแล้วก็ตำรวจลงไปพื้นที่แบบนี้แล้วนะคะ
ก็ให้การช่วยเหลือทั้งสองคนนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
และหลังจากนั้นก็ถูกส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรี
ก็คือไม่ไกลกันมากส่วนถามว่าคนก่อเหตุคือใคร
คนก่อเหตุก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิดในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
คือนายพาคินนันทชลากรกิจหรือบีอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เป็นลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านในตำบลหนองซ้ำซากถูกชาวบ้านเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่พ้นนะ ชาวบ้านเนี่ยจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วในอาวุธปืนค่ะ
ยังเหลือกระสุนอีกอยู่เลยประมาณเจ็ดนัดนะคะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาเนี่ยค่ะมานั่งสลอนแบบนี้เนี่ยนะคะ
มาสอบปากคำที่โรงพัก ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านอายุสักประมาณเจ็ดสิบปีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เท่าผู้แก่
เพราะว่ามันเป็นงานบุญไง เขามาเขามาทำบุญกันนะคะ ใช่
คือเขาเล่าบอกว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกำลังยืนรอเพื่อตัดหวายลูกนิมิตลูกที่เก้า
แต่จู่คนก่อเหตุค่ะมาเจอกับเนี่ยมาเจอกันโดยบังเอิญนะคะ
ก็เลยชักอาวุธปืนออกมายิงใส่ผู้บาดเจ็บหนึ่งนัด
แล้วพยายามที่จะตามไปยิงซ้ำแต่ปรากฏว่ากระสุนเนี่ย
ขัดลำกล้องแหมเคราะห์ดีมาก

ช่วยจับกลุ่มคนก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะ

ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
เสียงปืนปังเห็นวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

ก็มาถึงตรงนู้นแล้ว
ขวดกันมาแล้วคนโดนยิงก็วิ่งปุ๊บ

ถ้าปืนไม่ขาด ตอนนี้คือได้มีการพูดเถียงกันอะไรกันไหม
ไม่มีหรอก เออก็เห็น เดินมาเลย

นั่งเก้าอี้เป็นแถวเนี่ยตามป้ายเนี่ย
หาชื่อจะตัดหวายไง อืม

ปืนมันขาดลำยิงได้นัดเดียวไง

ต้องขอบคุณพระนะคุณพระช่วยมากเลย

คือถ้าเกิดว่าปืนไม่ขัดลำกล้องนะ
อาจจะถึงแก่ชีวิตก็เป็นไปได้เนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์สอบถามพันธ์ตำรวจเอก
สมฤทธิ์ค้ำชูเป็นภูมิกับโรงพักบ้านบึงนะคะ
ภูมิกับบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บ
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะเป็นญาติกันนี่แหละค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน
คนเจ็บเนี่ยเคยไปยืมเงินคนก่อเหตุ
แล้วปรากฏว่าไม่ยอมคืนเงินให้

ทุกครั้งที่มีการทวงถามก็จะมีเรื่องบาดหมางกันมาตลอด
คนก่อเหตุเคยถูกผู้บาดเจ็บเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บมาแล้วก็เลยเก็บความแค้นนี้ไว้ค่ะ
มาเอาคืนค่ะจนกระทั่งเจอกันในงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
คนก่อเหตุจึงเข้าไปทวงเงินจนกระทั่งมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะคะ
ด้วยความโมโหจึงใช้อาวุธปืนยิงใส่
นายนิกรก็คือคนบาดเจ็บจากด้านหลังกระสุนทะลุ
ไปถูกพระมหาประภาษณ์เจ้าอาวาสวัดสิงห์ทองพรมมาราม
ที่มาสวดในพิธีท่านเองก็ได้รับบาดเจ็บจากลูกหลงนะคะ
วันเกิดเหตุนี่ก็ต่างคนต่างฝ่ายก็ไปทำบุญกัน
ที่วัดพาครอบครัวไปพาครอบครัวไป
แล้วก็บังเอิญไปเจอกันบังเอิญไปเจอกันในงาน
ก็อาจจะมีการทวงถามเรื่อง หนี้สินกัน
และอาจจะเคยมีเรื่องราวกันมาก่อนนะครับก็เลยก็เลยมีเหตุ
จริงแล้วสถานที่นะครับสถานที่เกิดเหตุเป็นวัด
ซึ่งจัดงานวัด ฝังลูกนิมิตอยู่นะครับ
คนร้ายได้ก่อเหตุถึงขนาดใช้อาวุธปืนยิงกันในที่ชุมชนเนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะจะอุกอาจนะครับอุกอาจเพราะว่า
มีประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวจำนวนมาก
โดยเฉพาะในคดีนี้เนี่ยก็มี พระนะครับ
มีหลวงพ่อก็โดนโดนลูกหลงไปคนหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บ อืมตำรวจโรงพักบ้านบึงนะคะก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนก่อเหตุเนี่ยก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนายิงปืนในที่สาธารณะ

พกพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาต
การประกันตัวด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ยังสอบสวนไม่แล้วเสร็จคุณผู้ชมส่วนคนเจ็บ
ทั้งคารวาสทั้งพระเนี่ยนะคะตอนนี้อาการล่าสุด